มาตามกันต่อเรื่องของเสือดำกันหน่อยกับนายเปรมชัยและพวกนะครับ
นะครับล่าสุดก็มีการเตรียมแจ้งเพิ่มอีก สิบเอ็ด ข้อหาครับ
ผลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าสำนวนคดีของนายเปรมชัยกรณสูตร
เข้าไปลักลอบตั้งแคมป์ล่าสัตว์ป่าบริเวณห้วยปาชิ
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
ในส่วนด้านตะวันตกที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดที่นครปฐมนะครับ
โดยจะดูสำนวนที่ขาดไปหรือมีเพิ่มเติมตรงไหนอย่างไรบ้าง
หลังจากที่เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกศีวราได้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เข้าข่ายกระทำความผิดชัดเจนซึ่งจะให้พนักงานสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศแจ้งข้อหาจำนวนสองข้อหา
คือร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
และความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนขณะที่ก่อนหน้านี้มีการแจ้งข้อหาไปแล้ว เก้า ข้อหา
ขณะเดียวกันในช่วงบ่ายจะมีการเรียกเจ้าหน้าที่กรมอุทยานทั้งหมดที่ปฏิบัติงานในวันเกิดเหตุ
โดยเฉพาะนายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ไปสอบปากคำทุกประเด็นที่ยังคงสงสัยที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ถึงกรณีเก้าข้อหาแรกหลังสำนวนดังกล่าวยังไม่ครบถ้วนครับ
โดยพลตำรวจเอกศีวรากล่าวว่าในวันนี้ได้เดินทางไปเร่งรัดสำนวน
แล้วก็เก็บคำให้การแล้วก็พยานหลักฐาน
ซึ่งคดีดังกล่าวนั้นสามารถยื่นฟ้องต่อพนักงานอายการทัน ยี่สิบหก มีนาคม
หรือผลัดสี่อย่างแน่นอน
สำหรับความคืบหน้าทางคดียังรอผลการตรวจพิสูจน์จากกรมอุทยานบางส่วนนะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปเร่งรัดผลตรวจสอบเพื่อไปประกอบสำนวนแล้ว
สำหรับการตรวจสอบวิถีกระสุนที่กรมอุทยานมานั้น
ไม่สามารถนำมาประกอบสำนวนได้ครับ
ส่วนการแจ้งข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ
ทางคณะทำงานก็จะต้องชี้แจงก่อนว่าเข้าข่ายข้อหาดังกล่าวหรือไม่
จะมีความชัดเจนในช่วงบ่ายพร้อมยืนยันไม่หนักใจกระแสโจมตีผ่านโซเชียล
ไม่มีผลต่อการทำงานที่แฮชแท็กว่าไม่เอาศรีวรานะฮะ
ซึ่งประเด็นนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นกรณีที่
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
ขอให้ตรวจสอบกรณีพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
มีคำสั่งให้ลงโทษภาคทันร้อยตำรวจเอกสุมิตรบุญยนิต
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรทองผาภูมิ
กับพวกในข้อหาทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันสมควร
ซึ่งอ้างบอกว่าไม่ตรวจสอบข้อกฎหมายแล้วก็รับคำร้องทุกข์ไปโดยไม่ถูกต้อง
เรื่องนี้นายศรีสุวรรณบอกว่าอาจจะเข้าข่าย
เป็นคำสั่งการลงโทษทางวินัยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ว่าอาจจะขัดหรือว่าแย้งต่อกฎคณะกรรมการค่าราชการตำรวจหรือกตร.
ว่าด้วยวิธีการออกคำสั่งเกี่ยวกับการลงโทษ
ที่จะต้องระบุอนุมาตราที่ผิดวินัยให้ชัดเจน

กรณีนี้กระทบต่อความเชื่อมั่นของสาธารณชน
เฝ้าติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ซึ่งมีหน้าที่ต้องรับแจ้งความหรือคำร้องทุกข์ของประชาชน
ดังนั้นถ้าหากตำรวจทั่วประเทศปฏิบัติหน้าที่โดยยึดกรณีดังกล่าว
ก็จะทำให้ตำรวจไม่ยอมรับการแจ้งความได้ค่ะ
ทางฝ่ายของนายสงัดปัทวีรองเลขาธิการ
สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็รับเรื่องนี้ไว้พิจารณา
และบอกว่าถ้าหากตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ก็จะเรียกผู้ถูกกล่าวหามาให้การชี้แจง
เบื้องต้นก็อาจจะทำหนังสือให้พลตำรวจเอกศิวราชี้แจงข้อเท็จจริงซะก่อนค่ะ
ส่วนประเด็นเสียงวิจารณ์ความล่าช้าของการดำเนินคดีนายเปรมชัยเนี่ยนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ยืนยันบอกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนตัวพลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุลออกค่ะ
ก็จะให้รับผิดชอบดูแลคดีนี้ต่อไป
เพราะว่าที่ผ่านมาทำงานดีแต่อาจพูดตรงไปตรงมาบ้าง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือคดีนี้ใกล้จะจบแล้วค่ะ
ต่อเนื่องนะคะสำหรับอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของงาช้าง

เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็เข้าตรวจรับงาช้างที่ตรวจยึดมาได้จากบ้านของนายเปรมชัย
จากพนักงานสอบสวนปทศเพื่อนำไปเก็บรักษาประกอบการดำเนินคดีจนกว่าคดีความจะสิ้นสุดนะคะ
ส่วนตำรวจได้มีการนัดนายเปรมชัยและภรรยาเข้ารับทราบข้อกล่าวหาวันที่ สิบสี่ นี้แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดเหี่ยวดงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ได้ตรวจวัดขนาดและอัตลักษณ์ทางนิติวิทยาศาสตร์ของงาช้างสองคู่
ซึ่งตรวจยึดมาได้จากบ้านพักของนายเปรมชัยกรณสูตรผู้ต้องหาในคดีล่าสัตว์ป่า
ก่อนจะรับไปจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศค่ะ
เพื่อจะเอาไปเก็บรักษาเป็นหลักฐานในคดีที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายเปรมชัยและภรรยาในข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่า
นายธิรเดชปาลสุวรรณหัวหน้าชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดงยืนยันเลยนะคะว่า
งาช้างทั้งสองคู่นี้เป็นงาช้างที่ยึดมาจากบ้านของนายเปรมชัยจริง
และทางกรมอุทยานจะเก็บรักษาไว้เป็นพยานหลักฐานในคดีจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกมงคลพรานสูงเนินผู้กำกับการหนึ่งปทศบอกว่า
นายเปรมชัยได้ขึ้นทะเบียนงาช้างสองคู่ว่าเป็นงาช้างบ้าน
โดยระบุว่าเป็นมรดกตกทอดมา
แต่ประเด็นคือไปตรวจพิสูจน์แล้ว
เพราะว่างาช้างนี้เป็นงาช้างแอฟริกาค่ะ
จึงต้องแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนทางกฎหมาย
และมีการนัดนายเปรมชัยพร้อมภรรยา
รวมถึงนางสาววันดีสมภูมิซึ่งเป็นผู้รับรองว่าเป็นงาช้างบ้านเนี่ย

ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ปทศในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ